ลายบัวหรือปัธมะเป็นลายสำคัญในงานพุทธศาสนาเพราะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่แทนพระพุทธองค์และถูกถ่ายทอดสู่งานพุทธศิลป์ในรูปแบบต่างๆดังเห็นได้จาก
เสาของอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมไทยจะมีองค์ประกอบด้านบนเรียกว่าบัวหัวเสาหรือบัวปลายเสา
ซึ่งช่างได้นำรูปทรงดอกบัวชนิดต่างๆมาประดิษฐ์ลวดลายประดับหัวเสา เช่น
ลายบัวแวงซึ่งแวงแปลว่าดาบดังจะเห็นได้จากลักษณะเป็นบัวกลีบยาวค่อนข้างตรง
และบริเวณปลายกลีบแหลมคล้ายปลายหอกปลายดาบซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก
ตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลายและยังคงความนิยมอยู่จนถึงปัจจุบัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ